ดูเรื่องของรูปปั้นแก่สลักกามสูตรกันก่อน
ที่คนวิจารณ์กันเยอะเลยในสื่อออนไลน์ตอนนี้

ก็เรื่องที่ว่ามีการทำสวน

ให้คนสนใจให้คนเข้ามาท่องเที่ยว
ทีนี้กระแสวิภาพวิจารณ์มันเกิดขึ้น
เพราะว่าสวนนี้เยาวชนก็เข้าได้
เด็กก็เข้าได้แล้วมันเหมาะสมหรือเปล่า
พาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยค่ะว่า
กระแสในโลกออนไลน์เป็นยังไงบ้าง

เป็นภาพความคืบหน้าโครงการประสาทหินพนมรุ้งจำลอง
ซึ่งปรากฏภาพของสวนพระศิวะ
ที่มีศิวลึงขนาดใหญ่

ประดับด้วยรูปปั้นแกะสลักกรรมสูตร
ซึ่งก็เป็นศิลปะที่จำลองพฤติกรรมการร่วมเพศในแบบต่าง
เขาตั้งชื่อว่าสวนศิวะสิบสอง
ชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาวิภาควิจารณ์ภาพนี้กันนะคะ
โดยกลุ่มหนึ่งบอกเลยว่าไม่เหมาะสมนะ

มันเป็นการทำลายภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยว
บอกว่าถ้าพูดถึงเรื่องการละเทศะไม่เหมาะสมมาก
ของแบบนี้ควรอยู่ในพิพิธภัณฑ์และต้องจำกัดอายุการเข้าชมด้วย
ส่วนคุณปาเก้นะคะก็บอกเหมือนกันค่ะว่าไม่เหมาะสมเหมือนกัน
พื้นที่นี้เปิดทั้งกลางวันกลางคืน
นักเรียนก็เข้ามาได้และเข้ามามากด้วยแบบนี้ไม่ควรเลย
เนี่ยค่ะบอกว่าขอเถอะวงเล็บด้วยนะว่าเป็นคนบุรีรำเอง
แต่ว่าชาวเน็ตอีกกลุ่มนึงค่ะมีสองความคิดเห็นนะ
กลุ่มไม่เห็นด้วยก็บอกว่าไม่เหมาะสมส่วนอีกกลุ่มนึงก็มองว่า
สิ่งเหล่านี้รูปปั้นเหล่านี้มันเป็นงานศิลปะมันไม่ใช่เรื่องผิดอะไร
อย่างคุณชัชนันบุญเชิญค่ะพูดเลยบอกว่านี่มันคืองานศิลปะนะ
มันอยู่ที่ผู้ปกครองมากกว่าว่าจะอธิบายให้ลูกหลานเข้าใจอย่างไร
ดูให้เป็นงานศิลปะจะดีกว่ามามองว่าเอ๊ะมันผิดภาพลักษณ์มันผิดวัฒนธรรมหรือเปล่านี่

ก็มีสองฝั่งสองฝ่ายค่ะความคิดเห็นที่เกิดขึ้นเพราะว่าอย่างที่บอก
เด็กเยาวชนใครก็เข้าไปได้เปิดกลางวันกลางคืนคือบางทีเด็กไปก็
ก็ไม่ได้ผู้ปกครองก็ไม่ได้ไปด้วยนึกออกไหมคะ
ก็ไม่รู้ว่าจะมีความเข้าใจหรือว่ามีวุฒิภาวะมากน้อยเพียงไร
ค่ะ แต่ว่านักท่องเที่ยวก็ยังเดินทางไปเที่ยวชมไปถ่ายรูปกันเยอะเลยนะคะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นั่นแหละก็คือภาพกรรมสูตรชายหญิง
ในอิริยบทต่างๆ สิบสอง ท่า
ค่ะ ก็ตั้งรายล้อมไปด้วยศิวลึงขนาดใหญ่ กลางสวนสุขภาพศิวะสิบสอง
ข้างปราสาทพนมรุ้งจำลองอยู่ด้านหลังของศูนย์การค้าแห่งหนึ่งนะคะ
ที่คุณเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจัดทำขึ้น
คือเขาก็บอกว่าอยากจะให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแหละ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นแหล่งที่คนจะได้ไปถ่ายรูปกันอะไรกัน
แต่ว่ามันก็คือฮามากในโลกโซเทียลถึงความเหมาะสม
ล่าสุดเนี่ยค่ะคุณผู้ชมมีการนำป้ายอธิบายแบบนี้ค่ะ ค่ะ
จะอธิบายความเป็นมาเป็นไปของแต่ละภาพ
คนที่เข้าชมเนี่ยจะได้เข้าใจถึงความเป็นมาของท่ากามสูตร
ที่นำมาตกแต่งในสวนดังกล่าว
นางบุญจันทร์ศรีก้อนวงศานักท่องเที่ยวคนหนึ่งนะคะ

ก็บอกว่าก็มองว่าเป็นภาพหินทรายแก่สลักกรรมสูตรเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์นะ

ที่จะดึงดูดให้คนเข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดบุรีรัมย์
แต่พอนำมาตกแต่งในสวนสุขภาพแบบนี้เนี่ย
ก็อาจจะมองได้ในสองแง่สองงาม

มีเยาวชน มีวัยรุ่นเข้าไป อืม
แล้วมีแค่ป้ายบอกไม่ได้มีใครมาแนะนำ

แล้วมันจะเหมาะหรือเปล่าเนี่ยค่ะเด็กนะเห็นไหม

ยังดีมากับคุณพ่อคุณแม่แต่บางทีวัยรุ่นมากันเอง
แล้วคือภาพแกะสลักคือชัดเจน

พูดถึงที่คุณเนวินบอกว่าต่างชาติเขาก็มี

เขาทำเป็นสวนแบบว่าธีมพาร์คเลย
อย่างที่เกาหลีใต้กับจีนเนี่ย

แล้วก็มีรูปปั้นมีศิวลึงแบบนั้นตั้งอยู่เต็มสวน

ทั้งสามประเทศที่ทำสวนแบบนี้ออกมา
โดนวิพากษ์วิจารณ์หมดเหมือนกันถึงแม้จะเป็น ต่างชาติ ค่ะ หรือว่า